สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเย็นนะคะกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์ค่ะ
วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ทีมชาติไทยค่ะจะประเดิมสนามในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เจอกับทีมชาติเวียดนามซึ่งวันนี้นะคะนักเตะทีมชาติไทยก็จะลงซ้อมเป็นวันสุดท้าย
เดี๋ยวไปติดตามการฝึกซ้อมนะคะรวมถึงเช็คดวงของสองโค้ชนะคะทั้งโค้ชไทยและเวียดนามว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
รวมถึงประเด็นดราม่าเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับภาพหลุดของการซ้อมแบบปิดของทีมชาติไทยที่สื่อเวียดนามเปิดเผยออกมานะคะ
ไปเริ่มที่ประเด็นร้อนเมื่อวานนี้ก่อนนะคะที่มีภาพนี้นะคะภาพจากสื่อเวียดนามแอบถ่ายทีมชาติไทยตอนฝึกซ้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก่อนที่จะสืบทราบว่าต้นต่อมาจากสื่อของเวียดนามซึ่งล่าสุดประเด็นนี้เหมือนไม่จบง่ายๆค่ะเพราะว่าทางเพจแฟร์นะคะโดยการดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิด
เรื่องราวเพิ่มเติมค่ะว่าเนื้อหาสรุปก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ได้สั่งการให้พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนนะคะสืบเรื่องนี้ด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งปรากฏว่าห้องที่นักข่าวชาวเวียดนามไปเช่าเก็บภาพล้วงความลับได้มีการสำรวจกันมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะโดยมีไส้ศึกเป็นคนไทยให้การสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งคนไทยคนที่เป็นไส้ศึกนะคะก็มีสายสะพายกล้องถ่ายรูปพร้อมกับอุปกรณ์ทำข่าวมาด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่นักข่าวกีฬาของไทยค่ะ ส่วนการฝึกซ้อมในวันนี้นะคะทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติเวียดนาม นอกจากการฝึกซ้อมก็มีการแถลงข่าวก่อนการแข่งขัน ซึ่งก็คาดการณ์นะคะว่าอากิระนิชิโนะเฮ
สูงค่ะ ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ก็จัดรถรับส่งบริเวณสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโดยไม่มีการเก็บค่าโดยสารนะคะ
เพื่อบริการให้กับแฟนบอลที่จะเดินทางไปชมเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามตามจุดที่กำหนดเอาไว้

จุดแรกก็คือท่ารถตู้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
จุดที่สองคือจุดจอดรถบริเวณศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต
จุดที่สามคือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
และจุดที่สี่จุดสุดท้ายคืออาคารจอดรถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ซึ่งแฟนๆกีฬาแฟนๆบอลนะคะสามารถนำรถยนต์ส่วนตัวไปจอดตามจุดจอดรถได้มีทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะคะ
จุดที่หนึ่งคือลานจอดรถบริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์จอดได้ทั้งหมด แปดร้อย คันนะคะ
ส่วนจุดที่สองคืออาคารจอดรถด้านข้างตึกปิยชาติสองจอดได้ทั้งหมดห้าร้อยคัน
และจุดสุดท้ายจุดที่สามก็คือลานจอดรถข้างยิมเนเซียมสองจอดได้ห้าสิบคันค่ะ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามนะคะปาร์คฮังซอค่ะกุนซือชาวเวียดนาม รวมถึงนักเตะของทีมชาติเวียดนาม อย่างเหงียนหุยหุงนะคะกองหลังหมายเลข ยี่สิบ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเวียดนามเมื่อวานนี้ค่ะว่า ในเกมกับทีมชาติไทยนะคะก็จะต้องระวังเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์
จากว่าเป็นนักเตะที่อันตรายและเป็นผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักของไทยดังนั้นต้องระมัดระวังเมสซี่เจเป็นพิเศษเลยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะหมอต๊อกแต๊กเอสีนะคะหมอดูคนดังค่ะได้ทำการผ่าดวงของสองโค้ชนั่นก็คืออากิระนิชิโนะ
เฮชโค้ชทีมชาติไทยนะคะแล้วก็ปาร์คฮังซอที่จะนำทีมชาติไทยและเวียดนามลงทำศึกฟุตบอลโลก
สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปดูดวงของเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของไทย
กิรานิชิโนวัยหกสิบสี่ปีกันก่อนนะคะซึ่งก็บอกว่าต้องดวงอยู่ไกลบ้าน
ต้องทำงานต่างประเทศและที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังกับต่างชาติ
และน่าจะพาทีมชาติไทยโกอินเตอร์ได้หนึ่งครั้งและตามลักษณะดวงนะคะ
นิชิโนตามบุคลิกก็จะเป็นคนไม่พูดเยอะเน้นที่การกระทำค่ะ
ขณะที่ดวงของปาฮังซอเฮชโค้ชชาวเวียดนามวัย สามสิบ ปีนะคะ
เป็นดวงของคนปีชงต้องใจเย็นเอาไว้ก่อน
ดวงเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่ว่าปีนี้ผิดพลาดผิดแผนค่ะ
ก็จะมีอยู่เยอะเหมือนกันต้องอาศัยเอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
โดยการแข่งขันวันที่ห้า กันยายนหรือวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
เป็นวันที่ดวงสมพงษ์กับทีมชาติไทยมากกว่าค่ะก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์นะคะ
ส่งกำลังใจให้กับช้างศึกไทยกันเยอะๆเก็บสามคะแนนเกมแรกให้ได้ค่ะ